คลิปสุดท้ายน้องฟิล์มเผยล้มตรงคำทำนายคือเคยมีหมอดูทักไว้ ว่านี่แหละจะเป็นจุดที่น้องฟิล์มเสียชีวิต ค่ะ
แล้วก็จะมีจอมปลวกด้วยนะฮะแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริง คือคุณผู้ชมครับ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีแต่คนบอกว่าข่าวนี้นะครับมันไม่น่าเกิดขึ้น
แล้วที่สำคัญคือสงสารน้องฟิล์มจับใจ เออ
กรณีที่น้องฟิล์มนักเรียนหญิงชั้นม หก แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ดังที่เธอทำคลิปเกี่ยวกับช้างเนี่ย
เสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาล่าสุดเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ซึ่งน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราเห็นน้องฟิล์มครับ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยเราเอาลูกศรชี้ไปนั่นคือน้องฟิล์มครับกำลังเดินไปไหนอะ
นะครับภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้าหน้าโรงเรียนนะครับ
บันทึกเหตุการณ์น้องฟิล์มกับเพื่อนไปซื้อผัดไทยครับ
อยากกินผัดไทยก็วิ่งข้ามถนนไปซึ่งเป็นภาพที่ครูฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับ
จะมาพบจะมาพบแล้วน้องฟิล์มวิ่งหนีครูครับ
วิ่งหนีเข้าป่าวิ่งไปแล้วก็น้องไปหมดสติแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
นี่คือคลิปสุดท้ายจริงจากการพูดคุยกับเพื่อนของน้องฟิล์ม
อายุสิบเจ็ดปีเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะพี่นักข่าวบ่ายสามได้
หนูแล้วก็ฟิล์มแล้วก็เพื่อนสามคน
รวมสามคนก็ไม่ได้เข้าเรียนคาบสุดท้ายใช่ไหมซึ่งเป็นคาบกิจกรรมคือการสวดมนต์
ก็เลยข้ามถนนไปซื้อผัดไทยต่อมาคุณครูฝ่ายปกครองทราบก็เดินมาไล่นะครับ
เธอก็วิ่งหนีครูเข้าหลังโรงเรียนมันเป็นป่าน่ะนะแล้วก็ไม่รู้ว่าใครไปทางไหนบ้าง
ซึ่งตอนกลับออกมาเนี่ยเธอไม่เห็นฟิล์มนะคิดว่าสงสัยขึ้นรถรับส่งนะครับ
รถรับส่งของโรงเรียนไปแล้วเพื่อนของน้องฟิล์มยังเล่าอีกบอกว่า
ระหว่างที่วิ่งหนีครูเนี่ยฟิล์มบอกโอ้โหยังกินไม่อิ่มเลยถือจานผัดไทยมาด้วยเลยนะครับ
ส่วนสาเหตุที่เพื่อนเสียชีวิตไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรเท่าที่รู้เวลาฟิล์มขึ้นบันได
ฟิล์มมักจะบ่นว่าเหนื่อย เหนื่อยส่วนบรรยากาศงานศพของน้องฟิล์มคุณผู้ชมครับ
จัดที่บ้านพักในตะบนท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำครับ
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านั่นอะไรน่ะเป็นจอโปรเจคเตอร์ครับ
มา เขาเรียกอะไรเอาคลิปอะคลิปที่น้องทำไว้มาเปิด
คอนเทนต์ของน้องนั่นแหละ เออมาให้แขกดูนะครับ
ทีมข่าวได้คุยกับในเหมาอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นตาของน้องฟิล์มนะครับ
คุณตาเล่าบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าหลานเสียชีวิตนะ
และผลชนสูตรของหมอเนี่ยมาบอกว่าหลานฉันเนี่ย
เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวโอ้ตอนแรกไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอกเพราะน้องฟิล์มแข็งแรงแข็งแรงดีนะครับ
ครอบครัวคล่องใจดิคล่องใจจะทำยังไงล่ะนะชาวบ้าน
ก็ ฉันเชื่อของฉันฉันไปถามหมอดูดีกว่า
หมอดูบอกว่าจุดที่น้องฟิล์มเสียชีวิตมันมีจอมปลวกนะอยู่นะ
แล้วผีจอมปลวกถูกใจน้องฟิล์มเพราะฟิล์มเป็นเด็กดี
อยากจะได้เอาไปเป็นหลาน กระทั่งวันที่ครอบครัวมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ตาของน้องฟิล์มขนลุกสู้แล้วทำไมอะ ตาไปเจอจริงครับ
จุดที่น้องฟิล์มล้มมันมีจอมปลวกนี่ครับ มีจอมปลวกจริงๆคุณผู้ชมนะฮะ อ๋อนี่ไง
ก็เลยทำให้ครอบครัวเนี่ยเอาล่ะคลายความสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตลงได้บ้างครับ
มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ ครับจอมปลวก
เป็นเป็นลักษณะแบบแบบแบบไหนครับ?
ก็เขาก็จะบอกว่ามีตามียายอะไรอยู่ประมาณนี้นะ
พูดง่ายๆว่ามีเจ้าที่อยู่นะตามที่เขาไปดูนี่เขาบอกว่า
ตายายที่อยู่ตรงนี้แหละเห็นมาก็บอกว่าโอ้หลานเขา
เขาเห็นบอกว่าเด็กคนนี้มันเป็นคนที่นิสัยดีมาก
เขาก็ดีจริงนะไม่เคย คือนั่นน่ะคือจะเอาหลานไปอยู่ด้วย
เขาก็เลยเห็นเขาก็เลยอยากได้ไปเป็นหลานเขา
ครับอันนี้ก็คือตามที่เราดูเนาะ

น้องฟิล์มเนี่ยเธอโด่งดังในโลกออนไลน์
เป็นช่องที่ทำคลิปความน่ารักและความผูกพัน
ระหว่างน้องฟิล์มกับช้างตัวเมียชื่อสุพรรษา
แฟนคลับของน้องฟิล์มบอกว่าประมาณสามปีที่ผ่านมาได้
ติดตามน้องฟิล์มมาตลอดกับเจ้าสุพรรษาเนี่ยนะครับ
เพราะว่าน่ารักดีดูแล้วมีความสุขนะครับ
ช้างกับคนสามารถอยู่กันแบบครอบครัวได้เลยเหรอเนี่ย
หลังจากนี้จะยังคงติดตามช่องของน้องฟิล์มต่อไป

แล้วเจ้าสู่พรรษาเนี่ยมันจะอยู่ยังไง

เมื่อไม่มีน้องฟิล์มอยู่ข้างมันแล้วครับ
นี่คือแฟนคลับช่องของน้องฮะ

แล้วก็พอมาเกิดข่าวแบบนี้แสดงความเสียใจด้วยนะคะ